คุณผู้ชมช่วงนี้ต้องมาจับตาดูความสัมพันธ์ของคู่รักคู่นี้หน่อยนะคะ
เพราะว่าสัญญาณรักเลิกกด
มีให้เราเดาไม่เว้นเลย
ใช่ว่าตกลงคู่นี้เขาจะรีเทิร์นหรือเปล่า
เพราะว่าสัญญาณรักเลิกออกมาตลอดเลย
ไปกว่าเพื่อนซีจากแก๊งสี่โพดำอย่างหนุ่มโดมจารุวัฒน์จ้า
ซึ่งหนุ่มโดมเนี่ยก็ยอมรับตรงนะบอกว่ายังไม่เคยคุยแบบส่วนตัวกับหนุ่มกันเรื่องนี้เลย
แต่ว่าด้วยความเป็นเพื่อนเนาะก็ให้กำลังใจอยู่ห่างอย่างห่วงตลอดแล้วค่ะ
ให้กำลังใจอยู่เรื่อยเลยครับผมแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบว่า ไปคุยหรืออยากจะถามอยากจะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าส่งกำลังใจให้เฉยๆครับ
ก็เพื่อนได้คุยเรื่องนี้กันไหมคะหรือว่าก็
แยกย้ายตอนนี้ก็คือต่างคนต่างก็ต้องถ่ายละครต้องทำงานนู่นนั่นนี่กันไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่แต่คิดว่าเดี๋ยวคงจะมีวันได้แบบนัดเจอกันนัดคุยกัน
ค่ะก็ต้องรอดูนะคะว่าทั้งคู่จะมาเปิดใจตอนไหนเนาะ

แซวค่ะแซวแซวคุณผู้ชม